ยังอยู่ที่เรื่องของตำรวจค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าโอ้โหเรื่องนี้ฟังแล้ว
หลายคนฟังแล้วก็ต้องอ้าปากค้างเหมือนกันนะตำรวจฆ่ากันเอง อีกแล้ว
เป็นยศรองสารวัตรกับดาบตำรวจอยู่โรงพักเดียวกันแท้นะคะ
ควักปืนมายิงกันต่อหน้าตรงนั้นเลยสาเหตุคุณผู้ชมคะ
เรื่องที่จอดรถแค่นั้นเองค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยพบศพของดาบตำรวจพรนรงแก้วพิมพ์วัยห้าสิบสองปี
ดาบตำรวจพรณรงค์เนี่ยถูกยิงด้วยปืนเก้ามมเข้าที่หน้าอกสามนัด
นอนเสียชีวิตอยู่ข้างรถเก๋งสภาพเนี่ยสวมชุดเครื่องแบบเครื่องท่อน
ส่วนคนยิงไม่ต้องไปไหนไกลล่ะค่ะ
ยืนรอรับสารภาพอยู่ตรงนั้นพร้อมปืนก่อเหตุเลย
ร้อยตำรวจเอกสร้างสรรนันทิโยวัยห้าสิบแปดปี
รองสารวัตรป้องกันปราบรามโรงพักเดียวกันนั่นแหละ
ถามว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเราควรจะร่วมมือกันไหม
เราควรจะร่วมมือกันไปจัดการ ผู้ร้าย ไหม นั่น สิ

สาเหตุคือทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถที่ป้อมสายตรวจนาสีทอง

เขาจอดรถทิ้งไว้หน้าป้อมสายตรวจตรงนั้นเนี่ยสามเดือนแล้ว
เพราะเขาเคยเป็นหัวหน้าป้อมสายตรวจมาก่อน
แต่ปัจจุบันนี้นะคะย้ายมาทำหน้าที่ธุรการจราจรแล้ว
แต่ไม่ได้เอารถออกไงก็จอดทิ้งไว้แบบนั้น
ทีนี้คนที่มาทำหน้าที่หัวหน้าป้อมแทน
ก็คือร้อยตำรวจเอกสร้างสรรค์นี่แหละค่ะ

ร้อยตำรวจเอกสร้างสรรค์สั่งให้คนไปย้ายรถของดาบตำรวจพรณรงค์ออก
โทรมาต่อว่าแต่โทรศัพท์มันไม่เห็นหน้าคุณ

คุยก่อนแต่คุยไปคุยมาเอ้า
ทะเลาะกันเสียงเริ่มดังขึ้น

เพราะว่าดาบตำรวจพรณรงค์ค่ะ

คือด่าพ่อล่อแม่ของร้อยตำรวจเอกสร้างสรรค์ ค่ะ
ทีนี้ฟางเส้นสุดท้ายมันอยู่ที่

เดินไปแล้วตบหน้าร้อยตำรวจเอกหนึ่งครั้งโอ้โหมันคือแบบมันหยาม
แล้วยิงเข้าไปเลยสามนัดซ้อน
ดาบตำรวจเสียชีวิตทันที
แต่ร้อยตำรวจเอกสร้างสรรค์ก็ให้การรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหาละค่ะ

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน